ต้องส่งกำลังใจจริงค่ะให้กับป้าแมว
หลังจากที่แกเนี่ยก็รักษาอาการปอดติดเชื้อแล้วนะคะ

เราก็เลยขอไปเยี่ยมดาราอาวุโสป้าแมวดาวพระศุกร์
ที่บ้านเอื้ออาทรย่านไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โดยป้าแมวนะกลับมามีอาการเจ็บคออีกครั้งหนึ่ง

โดยแม้จะเป็นห้องพักเล็กครับแคบ
แต่ป้าแมวก็อยู่คนเดียวนะคะกับน้องแมว
น้องแมวเนี่ยชื่อมอมแมมนะคะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ
โอ้มอมแมมจ๋ามอมแมมก็ค่อนข้างที่จะชะลาแล้วเหมือนกันนะ
ดูจากขนสีนะคะเริ่มมีขาวแล้วนะคะ

แมวบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีค่าตัวนะ สองหมื่นสี่พัน บาท
ตอนนี้สามพันยังไม่ได้เล่นเลย
คือถ้าย้อนกลับไปในอดีตสองหมื่นกว่านี่ถือว่าเยอะมาก
เยอะแล้วป้าแมวเนี่ยนะโอ้โหตัวอยู่ฝั่งร้ายอะนะ
ตัวเซียมอะไรอย่างนี้มีทุกตอนมีทุกตอนแบบนี้นะคะ
ส่วนที่เข้าใจว่าป้าแมวเนี่ยมีลูกแต่ว่าโดนทอดทิ้ง
จริงเนี่ยแกโสดมาเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว

บอกว่าไม่เคยแต่งงานยืนยันไม่เหงานะ
และจะอยู่วงการบันเทิงตราบจนสิ้นลมหายใจเลยค่ะ

ชีวิตอืมคือไม่เคยเขาไม่เคย

เป็นไรค่ะ เท่าไหร่ก็ได้ เห็นบอกว่าตอนนี้ไม่มีละคร

มีผู้จัดติดต่อมายังคะ เออมีเล็กๆอะแบบ
เล็กนะคะบอกว่าไม่ต้องร้องไห้นะ
เดี๋ยวออกไปไปเล่นละครกัน

บทนะคะเปรี้ยค่ะทุกตัวอักษร

สุดท้ายก็คอยมันเฮือกสุดท้ายไปเลย

ใครที่สนใจอยากจะจ้างป้าแมวติดต่อไปได้เลยนะคะ